ไม่ใช่นกเขาแต่จะพาไปดูนกเหมือนกัน
นกเอี่ยงถ้ำเขาบอกว่าหายากมาก
แต่ว่าตอนนี้นะคะอยู่ที่อุทยานแห่งชาติธานบุกขอรณี
ที่จังหวัดกระบี่นะเขามากว่ามามากกว่าสิบตัว
นี่ช่างภาพเราเก่งนะจับภาพได้

นกเอี่ยงถ้ำหรือว่านกกาเขานกหายาก
ปัจจุบันพบอยู่ที่หมู่เกาะห้องตำบลเขาทองอำเภอเมืองกระบี่
ภายในอุทยานแห่งชาติธานบกขอรณีนะคะ
ซึ่งนายเวียรศักดิ์ศรีสัจจังค่ะหัวหน้าอุทยานบอกว่านกเอี้ยงถ้ำ
หาดูได้ยากในสภาพแวดล้อมทั่วไป
แต่ด้วยสภาพพื้นที่ป่าที่อุดมสมบูรณ์ที่หมู่เกาะแห่งนี้
ทำให้นกชนิดนี้มักไปหาแมลงไปหาหอยชนิดต่างๆมากระทบเปลือก
แล้วก็กินอยู่กินเนื้อที่อยู่ข้างในจนพบกองเปลือกหอยเป็นจำนวนมาก

เปลือกหอยคือเขาเอามากินแล้วเขาก็ทิ้งไว้นะคะ
สำหรับนกเอี่ยงถ้ำเข้ามาอาศัยอยู่ในพื้นที่นี้ตอนนี้ไม่ต่ำกว่าสิบตัวนะคะ
ซึ่งทางอุทยานพยายามจะอนุรักษ์ไว้ด้วยการห้ามค่ะ
ห้ามชาวบ้านและห้ามนักท่องเที่ยวทำร้ายเขาจับหรือดักแล้วเอาไปเลี้ยง
ซึ่งนกกาเขาหรือว่านกเอี่ยงถ้ำเป็นนกที่ตอนนี้ขึ้นทะเบียนแล้วนะคะ
เป็นสัตว์ป่าคุ้มครองตามพระราชบัญญัติสงวนสัตว์สงวน
และคุ้มครองสัตว์ป่าปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ค่ะ
ปากเขาสีสวยเนอะสีเหลืองสดใสเชียวนะครับ